ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ผู้นำเข้าคลอง
ตัวถังส่วนเครื่องยนต์เนี่ยเป็นชื่อของหลวงพี่น้ำฝนเองนะ
แล้วก็มาชำระชำระภาษีสรรพสามิตนะฮะ
ในการนี้เนี่ยในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพยานหลักฐาน
มีความผิดฐานหลีกเลี่ยงภาษีอากรตามพระราชบัญญัติศุลกากรนะครับผม
ก็พบพยานหลักฐานมีความผิดตามนี้นะครับ
ผม จริงๆแล้วเนี่ย รถเป็นรถยี่ห้อแพนเทอร์ แต่
มาในเมืองไทยเนี่ยมาจดทะเบียนเป็นจากัว

แมทนี้ต้องบอกว่าไม่มั่นใจไม่แถลงนะคะ

และถ้าไม่มั่นใจไม่แถลงกลับค่ะ
คือทางฝั่งของหลวงพี่น้ำฝนด้วยนะคะ
ก็จะเห็นว่าก็ตั้งโต๊ะแถลงเหมือนกัน
อธิบายเหมือนกันพาเดินให้ดูเหมือนกันค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคนที่รับผิดชอบคดีเฉพาะนี้เลยนะคะ

แต่ระหว่างรายการถ้าได้เดี๋ยวโฟนอินเข้ามา
แต่ว่าสามท่านที่มานั่งกับเราในรายการนะคะ

เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์นะคะ

เป็นคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของวัดไผลล้อมนะคะ

คุณบุญชรัฐสิถิระบุตร
นมัสการหลวงพี่ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ เจริญพร สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่มั่นใจไม่แถลงใช่ไหมคะถ้าเรียนขออนุญาตเรียกของพี่น้ำฝนตามในข่าว
ถ้าไม่มั่นใจไม่แถลงใช่ไหมคะ ครับ
ที่มั่นใจเนี่ยมั่นใจอะไรคะ มันไม่ได้มั่นใจอะไรครับคือโยม
คือไอ้การที่ออกมาพูดเนี่ยความเสียหายที่มันเกิดกับศิษยานุสิตทั้งหลายเนี่ย
เขาเข้าใจผิดเขาตกใจอาตมาลูกศิษย์ก็รู้จักกันทั่วประเทศ
แล้วมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วถ้าเราไม่ออกมาพูดบ้างเนี่ย
มันก็จะทำให้คนเนี่ยเขา วิตก แล้วก็ทำให้ให้ญาติโยมเนี่ยเขา เป็นกังวลใจ
เพราะฉะนั้นพอพอเราได้มีโอกาสได้พูดบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสบายใจขึ้น
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยทำให้ศิษยานุสิตทั้งหลายที่เป็นห่วงเป็นใย
แล้วก็ที่เคารพอาตมาเนี่ยเขาได้สบายใจขึ้นนั่นเอง
หลวงพี่แต่ถ้าที่ฉันถามแบบคนดูข่าวนะคะ
ฝ่ายรัฐถ้าหลักฐานไม่แน่นไม่แถลงนะคะ

ถามว่าถ้าฝ่ายอาตมาเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานแล้ว

มีสองมือเปล่ามีตัวมีจิตที่บริสุทธิ์
แล้วแต่ที่เขาจะคิดยังไงจะทำยังไง นั่นเอง
เพราะฉะนั้นไอ้การทำงานต่างนานาเนี่ย
เราบอกแล้วว่าทำมาแล้วแต่ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์
ถ้าคุณคิดว่ามีมีเอกสารมีทำอะไรที่อาตมาทำผิดเนี่ย

ซึ่งจริงไม่ได้มีแค่คันของหลวงพี่น้ำฝน
มีอีกหนึ่งคันของสมเด็จช่วงด้วยเนี่ยนะคะ
แต่วันนี้เราคุยเฉพาะของหลวงพี่น้ำฝนนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว

โยมอัตมาเนี่ยไม่ได้รู้อะไรเลย

บอกว่าภายในสิบห้าวันเดี๋ยวเขาจะ มาพบจะต่างๆนานา
แล้วนี่ผ่านมาตั้งแต่อะไรสองมีนา
เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา
จะเข้าสู่เดือนสิงหาอยู่แล้ว
อาตมาไม่ได้ไม่ได้รับการติดต่อไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลย
ก็นั่งรออยู่ที่วัดอยู่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย

ไม่มาถึงตัวหลวงพี่แต่ว่ามาถึงทีม
ทีมที่อยู่ในทีมกฎหมายไหม

จริงถ้าเขาติดต่อมาหลวงพี่พร้อมจะ

พร้อมตั้งแต่วันที่สองมีนาที่เขาบอกว่าจะทำไงต่อ

ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสอบอะไรล่ะฮะ
ชุดที่เราต้องการจะเอาไว้ยันมีในมือเขาหรือยังคะ

ศุลกากรสัมปสามิตขนส่ง
อาตมายังไม่เคยเห็นเอกสารเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วอาตมาจะไปมีเอกสารยื่นให้เขาดูได้ยังไง
เดี๋ยวเรื่องกฎหมายเดี๋ยวฉันหันมาถามทางทีมคณะ ทำงาน อ่าใช่

ท่านใดก็ได้นะคะที่รับผิดชอบในการชี้แจง
คือถ้าอ่านแล้วข้อมูลที่สรุปได้ก็คือว่า
หลวงพี่ซื้อ

เรายังไม่ได้ให้เขาเพื่อจะยันว่าไม่ใช่ไหมคะ เอ่อ ดี เอส ไอ ไม่ได้มาสอบ เอ่อครั้งที่แล้วที่ที่ทางหลวงพี่บอกว่าพอตรวจรถเสร็จแล้วใช่ไหมครับ

ก็ไม่มาแล้วไม่ติดต่อมา
ท่านก็บอกว่าถ้าจะมาสอบจะมีหนังสือแจ้งมาก่อน
ก็จนกระทั่งบัดนี้ท่านก็ไม่มีหนังสืออะไรมา

ช่วงหลังจากที่มีการตรวจสอบรถใหม่ๆนะครับ

เพื่อที่จะเอาหลักฐานเข้าไปชี้แจง
เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสชี้แจง นะครับ
คือคุณสุพัฒนพจน์กำลังจะบอกดิฉันหรือเปล่าว่า
ท่านคงไปตรวจสอบตรงไหนอะไรยังไงไม่ทราบ
ว่ารถคันนี้ มาทั้งคันไหม มีการหลีกเลี่ยงภาษีไหม
เราต้องมีมีเรื่องที่ต้องชี้แจง
เพราะเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ฉันถามคุณสุพัฒนพจน์เนี่ยนะคะคือมันเป็นแนวคิดรวบยอด
ข้อสรุปเลยว่าคือเนี่ยแยกชิ้นส่วนมา
แล้วเอามาประกอบในเมืองไทยเพื่อให้ทำเหมือนว่ามันเป็นรถจดประกอบ
จะได้ถูกกฎหมายเมืองไทยเพราะมันเอาเข้ามาทั้งคันไม่ได้ใช่ไหม
แต่ว่าในรายละเอียดค่ะคุณบุญชลัดคะในรายละเอียดเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
เอาแค่ทางฝั่งนี้ที่ชี้แจงเนี่ยนะคะบอกแม้กระทั่งว่า
เปล่าหลวงพี่น้ำฝนไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ไปหามา
แต่ว่ามีคนศรัทธาเลยจะขอถวาย

แล้วขั้นตอนต้องการจะชี้แจงว่าไงคะ

รถคันนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
หลวงพี่ท่านได้รับนิมนต์ไปที่สหรัฐอเมริกานะฮะ ค่ะ

ถวายหลวงพี่แล้วก็มาจอดไว้ที่วัดไผ่ล้อม
เป็นรถโบราณให้ชนรุ่นใหม่ได้ศึกษาอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วภายหลังคือคือต้องต้องบอกก่อนว่ารถที่อยู่ในอเมริกาคันเนี้ย
ณช่วงนั้นอะมันมันมันจอดโชว์ไว้หน้าร้านอาหารนะฮะ

เหมือนจอดโชว์เหมือนกันนะฮะลักษณะเดียวกัน

เนื่องจากว่าณตอนนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ไม่มีนะที่จอดที่ที่อเมริกานะ
ไม่มีเครื่องยนต์ตัวถังโครงสร้างมีแต่ว่าไม่สมบูรณ์
อะไรหลายส่วนไม่มีเขาก็ตกแต่งทำนู่นทำนี่
ให้มันเป็นลักษณะรถโบราณแล้วก็จอดโชว์ไว้ที่ร้านอาหาร ครับ ค่ะ
ว่าถ้ารถคันนี้หาชิ้นส่วนมาประกอบหาเครื่องยนต์มาใส่เท่าที่จะหาได้
แล้วมาโชว์ที่วัดที่เมืองไทยเนี่ย
มันก็จะอาจจะเป็นกุศโลบายในการนำคนเข้ามาวัดอะไรมากขึ้นเนี่ยนะฮะ ครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นรถคันนี้ยืนยันว่าที่อเมริกาไม่ได้เป็นรถที่มีลักษณะเป็นคันขับไปขับมาได้ไม่ใช่
เขาจอดโชว์ที่ร้านอาหาร นะครับ
หลวงพี่ค่ะทำไมเขาต้องอยากถวายรถคะ
โยมคืออาตมาเนี่ยไปกิจนิมนต์นะ ไม่ได้ไปหารถ
ไปกิจนิมนต์ที่ศิษยานุสิตทั้งหลายเนี่ยนิมนต์
นิมนต์ไปอะไม่ต้องอะไรคนก็จะรู้จักดีว่าเขาจะนิมนต์หลวงพี่ไปทำพิธี
ไม่ว่าจะเป็นการเสริมบารมีไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีลงหน้าหน้าทอง
หรือจะให้ไปสวดมนต์เนี่ยไปกันคณะสงฆ์นะครับ

ก็ไปสวดมนต์ทำบุญร้านอาหารให้กับศิษยานุศิษย์นั่นเอง

รู้จักกันมาปีหนึ่งไปครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ไปบ่อยนะ

เขาก็ได้แต่ถวายปัจจัย ในการร่วมสร้างวัดให้ เราแค่นั้นเอง อืม ค่ะ

ไม่ใช่ฮะอัตมาเนี่ยไปต่างประเทศพานักเรียน
นักเรียนที่อยู่ในศูนย์ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมวัดไผ่ล้อมเนี่ย
ไปแสดงในงานวันสงกรานต์ฮะ อ่าไปทำ ค่ะค่ะ
ก็พาเด็กนักเรียนไปพานักเรียนนักศึกษาไปโดยในนามมูลที่หลวงพ่อพูน
ไม่ใช่ไปเพื่อไปรับกิจนิมนต์โดยเฉพาะ
ที่เรียนถามคือว่านี่ถ้าสมมุตินับเนี่ย
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกับเจ้าของร้านคนนี้

ก็เลยถามหลวงพี่ว่าเขาไม่ได้เคยถวาย
ของที่เป็นชิ้นเป็นอันใหญ่โตขนาดนี้มาก่อนใช่ไหมคะ

หลวงพี่ตอนที่เขาถวายหลวงพี่รู้สึกยังไงคะ

ก็ได้แต่กลับมาบอกลูกศิษย์ว่าเขาอยากจะถวาย

ทางเมืองไทยคุณเติมศักดิ์ปิติธนสารสมบัติเนี่ย

หลวงพี่ได้เห็นรถเรารู้สึกยังไงคะ

มันอยู่ที่ความเจตนาที่เขาอยากจะศรัทธาที่จะถวาย

ปฏิเสธได้ไหมคะไม่เอาอะค่ะ
มันก็มีคือเราเห็นแล้วก็เออ

เขาคิดว่าเขาทำแล้วเขาสบายใจ
หลวงพี่ตอนที่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเอาไปไว้ที่วัดนะ

คนที่ชอบรถศึกษารถอะไรก็แล้ว

หลวงพี่คิดว่ามันจะมีผลขนาดนั้นหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ทราบก็มีนะฮะเพราะเพราะ
เพราะว่าจอดเนี่ยคนก็มาถ่ายรูปมาตลอด

อาตมาเนี่ยชอบรถพระธรรมอยู่แล้ว

หลวงพี่มีของที่เหมือนกับมีความสนใจเป็นพิเศษอยู่แล้วป่ะคะ
แล้วทีนี้พอลูกศิษย์ลูกหาเขารู้หลวงพี่พึงใจ
ชอบอะไรก็เลยหามาถวายป่ะคะ
ไอ้รถเนี่ยอาตมาได้นั่งไปไหนหรือเปล่า
สำคัญว่าเอามามันก็ไม่ใช้ประโยชน์อะไรจะไปนั่งไปไหน
บางคนแค่เห็นแค่รู้สึกว่าเป็นเจ้าของมันก็มีความสุขแล้วนะคะ
ก็แค่นั้นเองฮะไม่มีอะไรมากแล้วมันทำให้เราปลงได้อีกดิ
แต่ทีนี้หลังจากที่บอกเนี่ยหลวงพี่ชี้แจงว่าเขาถวาย
แล้วขายกันสองสามทอดด้วยซึ่งหมายความว่าลักษณะที่ได้มานั้น
ก็เท่ากับหลวงพี่น้ำฝนซื้อมาเรียนใช้ภาษาแบบนี้เลยนะง่าย
คือจากกี่ทอดเนี่ยเราไปไม่ทราบหรอกเพียงแต่ว่า ทอดที่ถวายกับหลวงพี่เนี่ย
ท่านไม่ได้ซื้อก่อนหน้านั้นจะมีเป็นลักษณะเป็นคันไหม
ขับได้ไหมเราก็ไม่ทราบแต่ว่าณตอนที่ถวายหลวงพี่เนี่ย
ท่านไม่ได้ซื้อมาเขาถวายมาแล้วตอนที่ถวายหลวงพี่รถมันใช้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนแล้วทีมทนายตอนนั้นที่ได้มาเนี่ยทีมทนายเดียไม่แน่ใจว่าใช้ทีมทนายชุดนี้หรือเปล่าตอน
ไม่มีครับไม่มีใครเป็นทนายความ คณะทำงานกฎหมายมีไหมคะ
ไม่มีฮะ ในช่วงนั้นไม่มีในช่วงที่ถวาย ถวายก็ถวายมาเลย
ถวายก็ถวายมา อะงั้นเรียนถามต่อหลวงพี่ยืนยันว่าไม่ได้ขอซื้อ คุณ ฮะ
แน่นอนนะอัตมาเป็นพระฮะแล้วถามว่ายิ่งคำว่าเลี่ยงภาษีเนี่ย
อาตมาสร้างวัดสร้างโรงเรียน นะ สร้างโรงพยาบาลไปดูไปถามได้เลยว่า
เป็นเงินเท่าไหร่แล้ว แล้วจำเป็นจะต้องไปจงใจเลี่ยงภาษีอะไรพวกนี้ ค่ะ
อย่าหาว่าแย้งพระค่ะอันนั้นไม่น่าจะเปรียบเทียบได้
หลวงพี่มันต่างกรรมต่างวาระคนละเรื่อง คนละช่องทาง อ๋อก็ใช่ฮะ
คือโยมเข้าใจว่าคนเราเนี่ยทำแล้วทำด้วยความโปร่งใส
ไม่ได้ทำเป็นไปถ้าเป็นภาษาเด็กวัยรุ่นกับพวกอีแอบ
หลวงพี่มีชื่อมีชื่อคนที่ทางหน่วยงานพูดถึงนะคะ
พีบอย พีพี่บอยหรือดิฉันไม่ทราบมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ใช้กัน
เดี๋ยว ไม่ใช่ คือคนที่ถวาย ก็ ชื่อก็ผม ว่าทำหน้าที่แยกชิ้นส่วนให้
ผมให้ไปแล้วนะครับคือนายสมเชษที่แถลงข่าวไป ค่ะอ่า
เป็นคนถวาย ส่วนไอพีบงพีบอยบริษัทอะไรที่นำเข้ามาเนี่ย
ก็เป็น คุณก็เป็นคนของคุณสมเชษฐ์นั่นแหละนะฮะที่ดำเนินการให้จัด เอ่อ ค่ะค่ะ
เป็นบริษัทที่ดำเนินการในการจัดส่งของมาเนี่ยครับเป็นเรื่อง
เป็นคน เป็นคนที่คุณสมเชษประสาน เป็นคนไทยเหรอ จัดการแยกชิ้นส่วนให้
ไม่ใช่แยกชิ้นส่วน คือคือทางคุณสมเชษเนี่ยคนที่ถวายเนี่ย
ส่งชิ้นส่วนอะไรมาเนี่ยนะครับเขาก็จะประสานคุณเอ่อ
บริษัทพีบอยอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นคนมีหน้าที่ในการจัดส่งอะ
พีบอยคือชื่อบริษัทเหรอคะ รู้สึกจะเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นเป็นชื่อบริษัทฮะ
เป็นของคนไทยไหมคะ คือคนไทยรู้จักกันเองไหมที่นู่นนะคะ
น่าจะเป็นของคนไทยเพราะว่าชื่อชื่อผมมีชื่ออยู่นะฮะ
ชื่อก็คือชื่อที่ที่เดียสไอท่านแถลงอะบริษัทพีบอยอะไรนะฮะ อืม
ดิฉันจะถามอย่างนี้ค่ะว่าตอนที่มา
อะไรที่ไม่ได้มาด้วยกันบ้าง เท่าที่ตรวจสอบนะฮะตรวจสอบ
เท่าที่ทราบก็จะก็จะคือก็คือในช่วงครั้งแรกเนี่ย
ส่งโครงมาก่อน ส่งโครงรถนะ โครงรถมาก่อน
ส่งโครงรถมาก่อน ตกลงมันเป็นโครงรถยี่ห้ออะไรคะ แพนเทอร์ แพนเทอร์
อ่าส่งโครงรถแพนเทอร์มาก่อน แล้วส่งมาในชื่อของคุณชรินทร์
อืม ทำไมส่งมาในชื่อของคุณชรินทร์จากการตรวจสอบ
ก็ปรากฏว่าชรินทร์เป็นอู่รถจดประกอบ อะ
ทางคุณสมเชษคนที่บริจาคเนี่ยท่านก็ประสานมาว่า
งั้นมาลงที่อู่คุณชรินทร์เพื่อจะได้จดประกอบหรือซ่อมที่เอ่อ
ของคุณชรินทร์นี้ เป็นโครง โครงรู้สึกจะมีไฟหน้า โครง โครงมา
ไฟท้ายและก็โครง เครื่องยังไม่มาเครื่องจะมาวันที่ยี่สิบแปด เครื่อง
ตุลาห้าเก้า ทำไมขอแทรกค่ะ เครื่องเนี่ยตอนอยู่อเมริกา
ตอนจอดอยู่เครื่องอยู่ไหม ไม่มี ผมตรวจสอบ มันใช้ไม่ได้ก็จริงจากคำตอบนะคะ
อดออกแล้วถอดออกแล้วครับผมสอบถามทางคน ถอดตอนไหนคะ
ถอด ตอนหลวงพี่ ไปเจอหรือ ถอดไว้นานแล้ว คือไม่ไม่ฮะ เรียนอย่างนี้พอพอมันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ศัพท์คุยกับคนที่บริจาค ท่านบอกว่า เครื่องเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ค่ะ
ท่านก็ถอดออก แล้วท่านก็ มีการตกแต่งอะไรหลายส่วนในรถคันนั้น ค่ะ

เครื่องเนี่ยท่านหาได้ภายหลังท่านถึงได้ส่งมาวันที่ยี่สิบแปดตุลาห้าเก้า
ไม่ใช่ ตุลาห้าเก้าก็ปีนี้เลย
โทษโทษตุลาตุลาห้าสิบห้าสิบเอ่อสี่มั้งห้าสี่
ถูกต้องฮะ สุตุลาห้าสี่ส่งมา
ก็คือช่วงนั้นแหละใช่ไหมคะไม่ใช่ห้าเก้าไม่ใช่ห้าเก้า ไม่ใช่ไม่ใช่
ครั้งแรกส่งเก้าตุลา ตุลาห้าสี่เป็นส่งโครงรถมานะฮะ ตุลาห้าเก้ายังไม่ถึง
คือกำลังจะบอกว่าเครื่องกับโครงมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน

จรินทร์เนี่ยกำลังจะบอกว่าทำไมวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาส่งเครื่องยนต์มา
ทำไมไม่ส่งใน ชื่อของ คุณชลินทร์เดี๋ยวเพราะชลินทร์
ที่ที่ฉันถามชื่อจรินทร์เพราะจรินทร์อยู่ในเนื้อเรื่องที่บอก
มีการ ปลอมเอกสารลายเซ็นอะไรกันด้วย

คือครั้งแรกส่งมาวันที่เก้าตุลาห้าสี่ในชื่อของคุณจรินทร์
คุณจรินทร์เขาประกอบรถยนต์
แล้วก็เขาซ่อมรถยนต์จดประกอบนะฮะ
แล้ววันที่ ยี่สิบแปด ตุลาห้าสี่เนี่ย
ส่งเครื่องมา แล้วไม่ไม่ได้ส่งเครื่องมาในชื่อของคุณชรินทร์ อ่า
แต่ส่งชื่อมาในนามในชื่อของหลวงพี่

โฆษณาเดี๋ยวกลับมาโครงชื่อชลินทร

ดิฉันไม่ทราบนะคะเอาแค่เอาแค่เครื่องชื่อหลวงพี่เนี่ยมันถูกหรือมันผิดนะ

ถ้าเอาเฉพาะ

โครงเนี่ยชื่อของคุณชรินชรินทร์หรือชริน

ส่วนเครื่องรถเนี่ยเป็นของชื่อของหลวงพี่น้ำฝน
เครื่อง ส่งมาภายหลังวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเพิ่งหาได้ถูกไหมคะ

ไม่ใช่ เครื่องยี่ห้อจากัว โครงยี่ห้อแพนเทอร์
เพราะข้อเท็จจริงก็คือว่ารถแพนเทอร์เนี่ย อ่า
เป็นรถเก่ากว่า สี่สิบ ปีแล้ว แล้วบริษัทเขาก็หยุดผลิตแล้ว อะ
มันเครื่องมันหาไม่ได้หาได้แต่โครง แต่เครื่อง จากัวเนี่ย
มันสามแมทกันมันสามารถใช้ด้วยกันได้
ท่านหาได้ภายหลังท่านก็ส่งตามมาทำไมครั้งแรกส่งชื่อคุณจรินทร์
เพราะตอนนั้นคุณจรินทร์ยังทำจูอู่จุดประกอบอยู่ อืม
ตอนหลังคุณจรินทร์มีปัญหาเรื่องคดี คุณจรินทร์ไม่ได้อยู่ภูมิลำเนา
ท่านก็ส่งเครื่องมาก็เลยต้องส่งเป็นชื่อของหลวงพี่
ตามข่าวนี่คือคุณชรินทรตอนนี้อยู่ในเรือนจำถูกไหม
ถูกต้องตอนนั้นยังยังหลบหนีนะตอนที่ตอนที่ส่งภายหลัง ส่งโครงส่งโครงมา อย่า เดี๋ยว
หาว่าอคติคือแต่พอมาได้ยินแบบนี้ปุ๊บมันก็ดูเทานะคะ
เทา ตรงไหนไม่ เทา ไม่ ใช่ไหมคือไป รู้จักกันยังไงทำไมใช้ โรงสดประกอบนี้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
ส่งรถมาที่ถวายเนี่ยเขาจะ ให้จดประกอบที่ อู่ไหน
ก็ส่งโครงมาที่อู่คุณจรินทร์ถูกไหม ได้
โยมอาตมาจะไปพูดปดบทเท็จเรื่องอะไรถ้าซื้อก็บอกว่าซื้อใช่
แต่นี่โยมเนี่ยเขาสวายมา

เป็นคนไปเอาเอกสารดำเนินการออกมา
สุดท้ายแล้วรถพอประกอบแล้วเป็นชื่อหลวงพี่น้ำฝน
ก็เป็นการเขาก็ไปจดกันเป็นในนามในชื่อของอัตมา
แต่ทีนี้ในระหว่างนี้เนี่ยนะคะรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย
มันอย่างเช่น มันมีการทำเอกสารเท็จนะคะ

คือถ้าเจอหน้ากันหรือถึงมือเอกสารถึงมือกันเนี่ย
มันจะทำให้ข้อมูลเปลี่ยนได้ไหม
ข้อมูลเปลี่ยนได้ไหมที่ผมตรวจสอบเนี่ย

ท่านไปตรวจสอบตรงไหนท่านก็ต้องเอาไปยืนยัน

เพราะทางหลวงพี่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องตรงนั้น
เนื่องจากว่าในการส่งโครงมาวันที่เก้าตุลาเนี่ย
เป็นเรื่องที่ทางผู้ส่งก็คือคุณสมเชษเนี่ย
ท่านเป็นคนประสานทางคุณจเรนทร์ที่จะลงมาตรงนี้
เมื่อเมื่อส่งโครงมาที่คุณจรินทร์แล้วต่อมาส่งเครื่องมาไม่ได้
เนื่องจากคุณจรินทร์ท่านไม่อยู่ท่านหลบหนีไป
ก็ส่งมาเป็นชื่อหลวงพี่ก็เท่านั้นเองฮะไม่มีอะไรแปลก
สรุปไม่ใช่มาไม่ใช่ว่าเป็นคันเดียวกัน
แล้วแยกเพื่อเลี่ยงกฎหมายแล้วเอามาประกอบในเมืองไทย

เดี๋ยวเรียนคุณจอมขวัญนิดหนึ่งรถที่ทำลักษณะแบบนั้น
คือรถที่เขานำมาใช้เองหรือนำมาขาย
นำมาขายก็เนื่องจากว่ารถเป็นคันแยกชิ้น

อย่างที่ที่คุณจอมขวัญ พูดตอนต้น อ่า ไม่ดิฉันแค่แค่ต้องการจะยืนยัน จากทางนี้ว่า
คือยืนยันว่าเราไม่ได้แบบว่าเห็นว่าเป็นคันสวยดี

ภาษีทุกบาทมีคนถวายมีคนจ่าย

แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเต็มใจอยากจะจ่ายนะ
จ่ายครับท่านท่านก็บอกว่าเท่าไหร่ก็บอกมา

อะก่อนที่จะมาปิดท้ายที่หลวงพี่น้ำฝนว่าต่อไปอนาคต

ก็เอาตามแนวทางที่ท่านสุภพจน์
เพราะเราคณะทำงานฝ่ายกฎหมายได้หาลือ
มาเรียบร้อยแล้วว่าให้เป็นประเด็นตามข้อที่จริงตามนี้ฮะ
ในเรื่องของการอาจจะต้องมีการเสียภาษีเพิ่ม
ซึ่งระหว่างนี้ถ้ามีการตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะนิมนต์หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
คำถามคือว่าถ้าอยู่ในสถานะของคนไปรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จแล้ว

ไม่ใช่โยมนะคะหมายถึงหน่วยงานอะไรค่ะ

เดี๋ยวก็คือตอนนี้ท่านยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาถูกไหม

ท่านก็คงจะมีหนังสือมาและสอบปากคำ
ร่วมกับพนักงานอัยการดีเอส ไอนะฮะ ค่ะ อ่า
พอสอบปากคำทุกฝ่ายแล้วชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานแล้ว
ถ้าท่านเห็นว่าควรสั่งไม่ฟ้อง
ท่านก็จะทำสำนวนส่งไปอัยการเห็นควรสั่งไม่ฟ้อง

ท่านก็จะส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการโดยเห็นควรสั่งฟ้อง
พนักงานอัยการท่านก็จะตรวจสำนวนอีกว่าท่านจะฟ้องไหม
ถ้าฟ้องก็ฟ้องไม่ฟ้องท่านก็สั่งไม่ฟ้อง

ทีนี้ขั้นตอนอีกยาวก็จริง

ว่าขั้นตอนไหนถ้ามันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ

ถึงขั้นตอนไหนที่หลวงพี่น้ำฝนต้องศึกคะ เอาให้
เอาที่สบายใจดีกว่า
โยมจะไปทำอะไรก็เอาให้ให้สบายใจโยมเลย
เอาที่สบายใจของโยมแล้วกัน นะฮะ ค่ะ
หลวงพี่ถ้ามีความคืบหน้าอาจจะได้

มีปัญหาโยมคือเอาที่สบายใจเลยครับ
พระเดชพระคุณพ่อคุณทั้งหลาย
คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะนี่เป็นแค่คันเดียวนะคะ
เรายังไม่ได้พูดถึงอีกหนึ่งคันที่สำคัญเหมือนกัน
รอดูท่าทีของสงฆ์ในเมืองไทยว่าจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร

สวัสดีค่ะ